ไปดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ

ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งอยู่ที่
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ

ที่บุกเข้าไปในบ้านของ
คุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ์วัยหกสิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วก็ฆ่าคุณยาย
กับหลานสาวอายุสิบสองปีคนหนึ่งจนเสียชีวิต

แล้วก็ใช้มีดปาดคอเด็กหญิงวัยเก้าขวบอีกคนนึง

ใช่ค่ะแล้วก็ในที่เกิดเหตุนะคะ

ก็ฆ่าปาดคอแมวด้วยแมวก็ตายด้วยเนี่ยค่ะ

บอกว่าอยากจะลองคมมีด
แมวก็เลยจับมาปาดคอลองคมมีดดูหน่อย
ฆ่าแมวก่อนคุณยายมาเห็นเอาฆ่ายาย
มีหลานสาวอยู่อีกสองคนก็ปาดคอไปอีกอย่างนี้
ใช่ก็ก่อเหตุเช้ามืดเมื่อวานนี้
ชาวบ้านแถวนั้นที่ไปที่บ้านคุณยายจะซื้อของพอดี
เขาก็ทันเห็นหน้าคนร้ายนะครับ
เพราะว่าหลังก่อเหตุก็ขึ้นจักรยานยนต์วิน

แล้วคนร้ายก็เป็นคนแถวนั้นนะคุณภาคภูมิ

คนในชุมชนเขาเห็นหน้าค่าตาเขารู้จักกันเป็นอย่างดี
แล้วก็คุณยายมะลิผู้เสียชีวิตเนี่ย

ก็เคยให้การช่วยเหลือผู้ต้องหามาโดยตลอดนะในชุมชน
ใช่แล้วสาเหตุก็คือเหมือนเดิมครับ
เสพยาบ้า ต้องการหาเงินจะเอาไปซื้อยาบ้าอีกนะครับ
ตกลงวันนี้ครับตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่มุกดาหารนะฮะ

เป็นภาพที่ร่วมกับทหารพรานไปจับกลุ่มนายภูล่าอายุ ยี่สิบสอง ปี

ผู้ต้องหาฆ่าสองยายหลานแล้วก็
ใช้มีดปาดคอเด็กอีกคนนึงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
จับได้ช่วงเที่ยงคืนของคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่บริเวณบ้านนาโปน้อยริมฝั่งแม่น้ำโขงเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร
ขณะกำลังนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้านขายของชำแถวนั้น
กำลังรอเรือจะข้ามฝากไปฝั่งสปลาวแล้วนะ

คืนเดียวจากสมุทรปราการไปถึงนู่นเลยวันเดียวเนี่ย

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับเรียบร้อยชัดเจนครับว่านี่คือ
เท้าภูล่าเป็นชายชาวลาวที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
ที่อยู่ของเขาเนี่ยตามพื้นเพลอยู่บ้านโพนสิม
เมืองไกรสอนพรมวิหารแขวงสวรรณเขตนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำรูปมาให้ดูสอบถาม
เขาก็สารภาพว่าเออเนี่ยใช่เป็นตัวเองจริงตามชื่อแบบนี้
ผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกลุ่มแบบนี้
เรื่องต้นนายภูล่าให้การว่าแบบนี้ครับบอกว่าวันเกิดเหตุนะครับ
ก็คือช่วงของเช้ามืดวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้
ประมาณตีสามเกือบตีสี่แอบปีนเข้าไปในบ้านของผู้ตายนะฮะ
บริเวณแถวครัวนะครับ พอปีนเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปเห็นแมวตัวหนึ่งนะครับ
ก็เลยหยิบมีดทำครัวแถวนั้นมา เอามาปาดคอแมวเพื่อทดลองคมมีดก่อน
เพราะว่าตอนนั้นแมวมันร้องเสียงดังด้วยมันคงเห็นคนนะฮะ
แล้วก็ทำการรื้อค้นทรัพย์สินทันทีนะครับต่อมาครับ
ปรากฏว่ายายมะลิผู้ตายออกมาเจอก็เลยใช้มีดปาดคอยายไปสามครั้งจนยายล้มลง
แล้วหลังจากนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตื่นมาเห็นอืม
ก็ใช้มีดปาดคอเด็กอีกคนนึงนะฮะแล้วก็ไปรื้อทรัพย์สินในห้องต่อนะ
โดยบอกว่าก่อนจะมาที่บ้านยายเนี่ยไปเสพยาบ้ามาเม็ดหนึ่งแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนลงมือ
ฆ่าปาดคอยายแล้วก็หลานนะฮะแล้วก็ปาดคออีกคนนึงจนบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุเกิดจากเมายาบ้าต้องการเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพอีก
เนื่องจากเห็นว่าบ้านของยายเป็นร้านขายของชำคิดว่ายายต้องมีเงินเยอะ
แล้วยายเนี่ยก็ใส่สร้อยคอทองคำด้วยเขาเห็นจากการที่มาซื้อของที่บ้านยายเป็นประจำ
ก็เลยคิดว่าจะต้องมาขโมยเงินที่บ้านหลังนี้เพื่อเอาไปซื้อยาเสพติด

กลับไปก็คือแบบเปิดจ่ายสุดท่านเลย
หน้าตาดูไม่สลดนะคะถูกจับเนี่ย
ก่อนหน้าถูกจับก็นั่งซดเบียร์ไปหกขวดเนี่ย
รอเรือเสพยาบ้าแค่เม็ดเดียวเหรอ
โอ้โหเม็ดเดียวนี่แบบ มันทำให้ฆ่าคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือมันตรงกับช่วงเวลาที่ชาวบ้านบอก

เนี่ยคงเจอผู้ต้องหามันก็

ทีนี้การที่หนีไปเนี่ยหนีแบบไหนยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
นายภูล่าผู้ต้องหาบอกว่าหลังจากก่อเหตุแล้ว
ที่เดินลงมาแล้วที่ชาวบ้านทัก

ก็หารถจักรยานยนต์จนไปส่งที่หน้าปากซอยจนได้
แล้วนั่งแท็กซี่ต่อไปที่สถานีขนส่งหมอชิด
ตอนนั้นก็ได้ทรัพย์สินของบ้านผู้ตายไปแล้วนะ
ซื้อกางเกงซื้อเสื้อซื้อรองเท้า

ไปเจอรถทัวร์ก็ไม่ได้ซื้อตัวนะ
แต่ไปบอกคนขับรถทัวร์เขาเลยบอกผมอยากจะกลับสปลาวไม่มีบัตรประจำตัวอะไรด้วย

ก็ขับรถออกจากกรุงเทพนะประมาณแปดเก้าโมงเช้า
ไปถึงยะโสธรช่วงบ่ายสาม
แล้วหลังจากนั้นก็ให้คนขับรถทัวร์คันที่นั่งมาแล้วแหละ
พาไปขายทองที่เอามาจากคุณยาย

ขายทองได้เงินเจ็ดพันห้าร้อยบาท

แล้วก็ให้ค่ารถมอเตอร์ไซค์ไป
เพราะตำรวจบอกว่าสร้อยคอทองคำคุณยายหายไป
แหนทองคำคุณยายหายไปเงินสดของคุณยายมะลิก็หายไปด้วย

ทีนี้ตัวเองเป็นคนต่างด้าวไงไม่มีบัตรอะไรเลย
จะไปขงไปขายทองไปอะไรเผื่อเขาเรียกบัตรประชาชนไม่มีไง

จากนั้นคนขับรถทัวร์ก็ยังพาไปซื้อตั๋วนะฮะ
จากยะโสธรเดินทางต่อไปมุกดาหาร
ลงที่บขศมุกดาหารประมาณสองทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้
แล้วก็เรียกหารถสามล้อเจอสามล้อก็บอกว่า
เหมือนเดิมผมไม่มีบัตรอะไรเลยแต่ผมอยากจะข้ามไปฝั่งลาว
คนขับสามล้อก็บอกว่าเดี๋ยวเอามาพันห้าเดี๋ยวจัดการให้
แต่ก็ต่อรองเขาเหลือ๑๒๐๐
คนขับรถสามล้อก็พาไปส่งที่ร้านขายของชำ
บอกว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีเรือมาก็กำลังนั่งรออยู่
รอเรือจะข้ามฝั่งไปแขวงสวรรณเขตที่สปลาว
เบียร์หมดไปหกขวดตำรวจก็มาถึงพอดี

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนายภูล่านะฮะ
เพื่อจะส่งตัวต่อมาให้สพพระประแดงเจ้าของท้องที่
ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทีแรกเขาเรียกพันห้าผมต่อเขาพันสองได้ไหมเขาบอกได้ มาลงตรง บิ๊กซีครับแล้วก็นั่งแท็กซี่มา นั่งวินจากหน้าปากซอยครับ ครับผม ผมมาลงหน้าบิ๊กซีครับ บิ๊กซีพระประแดงเนี่ยครับ แล้วผมก็ต่อแท็กซี่มาหมอชิตครับ คนั่งวินนั่งวินจากที่ไหน หน้าปากซอย นั่งวิน แล้วมาลงที่ไหน บิ๊กซีอะไรสาขาอะไร พระประแดงยังไงต่อ เอาแท็กซี่หมอชิตยังไงต่อ รับผมแล้วผมก็มา
ซื้อกางเกงซื้อเสื้อเปลี่ยนครับ อ๋อซื้อเสื้ออ๋อที่ที่หมอชิด

อยู่ในห้องน้ำที่หมอชิตครับ
เนี่ยค่ะพฤติกรรมของผู้ต้องหาโหดเยี่ยมนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากว่าพฤติกรรมแบบนี้สมควรประหารชีวิต
ในโลกโซเชียลในเพจดังเจี๊ยบเรียบด่วนอะไรอย่างนี้

บอกว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยควรจะลงโทษคนที่โหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกนะคะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าพฤติการของผู้ต้องหา
เขาก่อเหตุในลักษณะไหนยังไงนะคะ
ประมาณตีสามเกือบตีสี่นะคะ
ปีนเข้าบ้านผู้ตายปีนที่บริเวณห้องครัวค่ะ
ด้านบนบ้านแล้วก็เห็นแมว
พอเห็นแมวแล้วเนี่ยหยิบมีดทำครัวมาปาดคอแมว
อ้างว่าทดลองคมมีดก่อน

จากนั้นก็ลงมือรื้อค้นทรัพย์สินค่ะ
คุณยายมะลิเจ้าของบ้านเดินมาเจอ
คนร้ายก็เลยใช้มีดปาดคอยายไปถึงสามครั้งในห้องน้ำนะคะ

ก็ใช้มีดปาดคอเด็กจนเสียชีวิต
แล้วก็เข้าไปรื้อทรัพย์สินในห้องนอนด้วยค่ะ
เด็กถูกปาดคอแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
ส่วนเด็กอีกคนอายุแปดขวบอาการสาหัสนะคะ
พอก่อเหตุแล้วเนี่ยก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปหน้าปากซอย
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปสถาน
ควบคุมคนต่างด้าวคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ
เพื่อนำตัวในภูล่าไปสอบสวนแล้วก็ไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่บริเวณชายแดนได้รับการประสานงานจากทางสพพระประแดง

เพราะคิดว่าน่าจะหลบหนีโดยใช้เส้นทางจังหวัดมุกดาหารนี่แหละค่ะ

เจอผู้ต้องหาคนนี้ช่องทางธรรมชาติ
กองร้อยทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามริมโขงเขาก็เลยจับกลุ่มนะคะ
นายภูล่าก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงอย่างที่ได้ยินเสียงไปเมื่อสักครู่นี้
จากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าเมืองของนายภูล่า
เข้าเมืองไทยมาตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายน ปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อย
ได้รับสิทธิ์ให้อยู่ได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อย
หมายความว่าอยู่เกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย
แล้วก็มาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้ด้วย

แสดงว่าเดินทางเข้าออกเข้าออกอยู่บ่อย

นะคะทีนี้คนเสียชีวิตก็คือคุณยายมะลินะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
น้องจิลอายุสิบสองปีแต่ว่าน้องจิลไม่ใช่หลานแท้ของคุณยายมะลิ
เป็นคนที่อยู่แถวนั้นแล้วก็สนิทกับคุณยายมะลิ
แล้วก็ขอนอนด้วยขอนอนที่บ้านคุณยาย

แล้วก็มีน้องข้าวหอมอายุแปดขวบถูกปาดคอเหมือนกัน
อาการสาหัสแต่ว่าตอนนี้รู้สึกตัวได้บ้างแล้ว
แล้วก็ยังพูดไม่ได้เพราะถูกปาดคอค่ะ
แต่พยายามเขียนเขียนใส่กระดาษหายาดอะ
อย่างแรกเลยนะคือถามถึงคุณยายพูดถึงคุณยาย
เพราะตัวเองอยู่ในเหตุการณ์รู้ว่าคุณยายถูกปาดคอไง
แล้วก็ถามว่าแล้วแบบนี้เพื่อนที่โรงเรียนจะรู้ไหม
ว่าจะพูดไม่ได้แล้วคือน้องเขายังพูดไม่ได้
เนี่ยค่ะแล้ววันนี้นะคะทางญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ไปรับศพนะคะเพื่อไปบำเพ็ญกุศล
ครอบครัวของคุณยายมะลิอิ่มสวัสดิ์ค่ะ
และครอบครัวของเด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือน้องจิลนะคะ
รับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

คุณยายของน้องจิลคุณยายสุวรรณยิ้มดีบอกว่า
คิดเลยจริงว่านายภูล่าจะกล้าลงมือแบบนี้นะคะ
คือน้องจิลเนี่ยนอนหลับอยู่
คุณยายมะลิก็เคยให้ความช่วยเหลือในภูล่า
ทำไมมาก่อเหตุได้โหดเยี่ยมแบบนี้
นายภูล่าเองก็สนิทกับครอบครัวของคุณยายมะลินะคะ
แล้วก็สนิทกับครอบครัวของน้องจิลด้วย

พอรู้ว่านายภูล่าถูกจับได้เนี่ย
แล้วก็เห็นว่าเวลาพูดกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ท่าทีไม่สำนึกคือไม่สลดเลยอะ
กับสิ่งที่ทำลงไปก็เลยอยากจะให้ลงโทษให้หนักที่สุด
เพราะว่าครอบครัวของคุณยายของน้องจิลเนี่ยค่ะ
บอกเลยว่าอยากจะให้เอาตัวนายภูล่ามากราบขอขมาศพด้วย
ถ้าไม่มาจะไม่เผาศพน้องจิลนะคะ

ขนาดสนิทกันอย่างนี้ยังทำได้เลย
แทนที่เข้าไปจะเอาเงินละทองมาก็เอามา
แต่อย่าไปทำทำแกทำไมแม่แร่นะ
แล้วเด็กก็นอนหลับอยู่ทำทำไม
เท่ากับว่าฟักดวงใจเราเลยนะเนี่ย

ให้มันไปกราบขอเข้ามาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ที่มันฆ่า
ประหารได้ก็ประหารไปเลย
เอามันไว้ทำไมคนแบบนี้เป็นภัยสังคม

แล้ววันนี้ต้องให้มันไปกราบศพด้วย
เราไม่ยอมนะถ้าไม่ประกราบอะ
ให้มันอยู่ทำไมคนแบบนี้

เราต้องให้มันเข้าไปกราบให้ได้

นางสาวสุกัญญาสินชัยก็บอกว่าคิดถึงน้องสาวมาก

ส่วนพ่อก็เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
วันเกิดเหตุน้องไปนอนบ้าน

แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นกับน้องข้าวหอมที่อายุแปดขวบค่ะ

พี่สาวของน้องจิลบอกว่าไม่กล้าเข้าไปดูศพ

เมื่อคืนญาติก็ฝันถึงน้องจิลด้วย
บอกว่าอยากกินผัดมาม่า
เป็นห่วงทางนี้นะเดี๋ยวดูยายเองบอก หลับให้สบาย ช่วย

เขาจะลุกขึ้นแบบกลับมาจากโรงเรียนนะมา

แต่งเสื้อผ้าอะไรของเขาเสร็จเขาก็ล้างจาน

ก็แบบอันไหนที่เขารู้เรื่อง

เขาเอง

ก็บอกว่าไม่อโหสิกรรมให้คนร้ายนะ
อยากจะให้ประหารชีวิตแล้วก็อยากจะถามว่าฆ่าน้องทำไม
นอนอยู่บนเตียงเฉยไม่ได้โวยวายอะไรเลย

ส่วนลูกชายของคุณยายมะลิค่ะ
นายชัยทัศน์สนิทวงณอายุทยาก็ไปรับศพคุณยายมะลินะคะ
บอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเพราะว่าคิดมากที่ต้องสูญเสียคุณแม่ไป
เคยเตือนแม่แล้วเรื่องของการขายของ
แต่แม่ก็บอกว่าไม่มีใครกล้ามาทำอะไรหรอก
คนในชุมชนรู้จักกันหมดในภูล่าก็คนในชุมชนเนี่ยค่ะ

ทั้งที่คุณยายมะลิให้การช่วยเหลือมาโดยตลอด
ยังกล้าลงมือปาดคอคุณยายนะคะ
จนรู้ว่าตำรวจจับตัวได้เนี่ย

ขอบคุณเจ้าหน้าที่อยากจะให้ลงโทษนายภูล่าให้ถึงที่สุดค่ะ ก็ขอให้กฎหมายลงโทษเขาให้เต็มที่ที่สุดครับ คิดว่าเขาสำนึกไหมพี่ ก็ ให้ให้คนให้ประชาชน
สำนึกไหม หน้ามันยังละลื่นอยู่เลยครับสมควรนะครับที่จะประหารนะครับคนอย่างเงี้ย เคยครับเตือนไปทุกครั้งเตือนเขาทุกครั้งแต่แม่ก็เหมือนกับเขาก็บอกว่าเหมือนกับลูกกับหลาน

ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ
ตำรวจที่ช่วย ตามเรื่องนี้ทั้งคืน

ส่วนน้องข้าวหอมอายุแปดขวบนะคะ
ถูกปาดคอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่เพื่อนบ้านเข้าไปเจอเข้าไปช่วยเนี่ย
ให้ช่วยค่ะก็เลยนำน้องส่งโรงพยาบาล
ก็บอกว่าตอนนี้อาการของน้องข้าวหอมปลอดภัยแล้ว

ต้องรอเนื้อเยื่อเติบโตว่าหลอดลมจะติดกันหรือเปล่า

น้องยังภาวะอยู่เลยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ยังพูดไม่ได้แต่ว่าฟื้นแล้ว
ก็พยายามที่จะสื่อสารกับครอบครัวน้องเขาเขียน

เขียนข้อความลงบนกระดาษห้าแผ่น

แผ่นแรกที่น้องข้าวหอมเขียนนะคะ
ยายบอกว่าถ้ายายไม่อยู่จะรู้สึก

เขียนว่าหนูเกลียดพี่เขาติดคุกกี่ปี

เนี่ยเวลาเกาหัวแล้วเล็บเนี่ยถ้าแม่ไปทำงานปวดขา
เขาก็เหมือนกับระบายพูดถึงตัวเองอะนะ

อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างอันนี้แผ่นที่สามนะคะ
ส่วนแผ่นที่สี่เขียนว่าที่บ้านหนูจะอยู่กับใครวาดรูปบ้านนะคะ
คือพอคุณยายตายแล้วหนูจะอยู่กับใคร

ใช่ค่ะแล้วก็อยู่บ้านกับคุณยายเนี่ย
แผ่นสุดท้ายเขียนว่ายาย
แล้วก็เขียนว่าเสียใจหนูรอดเขาถูกจับ
ข้อความที่เด็กผู้หญิงแปดขวบอะค่ะ
เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ตัวเองก็ถูกปาดคออาการสาหัสด้วยเนี่ย
พยายามที่จะบอกเล่ากับครอบครัวนะคะ
แม่ของน้องข้าวหอมบอกว่าตอนนี้
น้องข้าวหอมยังเป็นห่วงเรื่องของคนร้าย
คือน้องถามว่าคนร้ายถูกจับหรือยัง
ถ้าถูกจับจะติดคุกกี่ปี
อยู่ที่บ้านหลังนี้พอคุณยายไม่อยู่แล้วจะอยู่กันยังไง

แล้วก็น้องข้าวหอมพยายามที่จะถามคุณแม่ว่า
เพื่อนกับครูที่โรงเรียนจะรู้ไหม

แม่ก็ทำได้แค่ให้กำลังใจลูกสาวนะคะ

จะถามว่าแล้วต่อไปเราจะอยู่ยังไง
เพราะปกติแล้วอะ

แล้วก็ไปรับเขาเวลารถโรงเรียนมาส่ง
เขาก็จะไม่รู้ว่าถ้ายายไม่อยู่เนี่ย

ตอนที่เขายังไม่ได้ถูกจับ

แล้วก็เขาก็ถามว่าติดคุกกี่ปี

ก็ นานอะ
น้องเขาก็ถามว่าแล้วยายกับพี่จิลล่ะ

เขาเป็นคนบอกครั้งแรกว่ายายกับพี่จิลตาย
แต่เวลาคุยกับเขาก็ว่าเออเดี๋ยวแม่ไปรับยายนะ
เขาก็จะงงว่าเออยายยังอยู่ใช่ไหม
เหมือนกับเรายังรู้สึกว่า

เรายังไม่รู้สึกว่า เสียไป
เพราะว่ากิจวัตรประจำวันเรายังไม่กลับมาเหมือนเดิม
คุณแม่ของน้องข้าวหอมก็เลยบอกว่า

อยากจะขายให้คนอื่นเพราะว่าทำใจไม่ได้

เดี๋ยวจะไปอยู่บ้านของพี่ชาย
แล้วก็รู้สึกเลยว่าทำไมนายภูล่าถึงกล้าก่อเหตุขนาดนี้
เพราะว่าคุณยายมะลิเคยให้ความช่วยเหลือมาตลอด
ก็ดูเหมือนว่านายภูล่าเตรียมการวางแผนมานะคะ

ไม่อยากถามแต่อยากจะบอกว่า ทำไปได้ยังไง
ทั้งทั้งที่แม่ก็ช่วยเหลือ

เบียร์อะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้สนิทเป็นแค่ลูกค้าธรรมดา

ข้าวกินเขาก็จะเดินเข้ามา

เออถ้ามีอะไรก็มาบ้านนี้

ครอบครัวก็จะนำทั้ง

และน้องจิลอายุสิบสองขวบนะคะ ครับ

ก็พบว่าชาวบ้านแถวนั้น
ก็ยังคงจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์

เราก็ไปถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
แมวตัวที่มันถูกฆ่าตายด้วยนะฮะ

เอาไปฝังไว้แล้วอยู่ในพื้นที่แถวบ้านนี่แหละนะครับ

เดินทางมาที่บ้านที่เกิดเหตุพอดีนะครับ

กับตำรวจนะฮะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ไปดูช่องระบายอากาศหลังห้องน้ำ

นายภูล่าจะปีนตรงนี้เข้ามานี่แหละนะครับ

กรูกันมาเลยนะพอเห็นตำรวจมา
เพราะรู้ข่าวว่าจับผู้ต้องหาได้แล้วไง

ก็ลูกชายกับลูกสาวของคุณยายมะลิ

ไปดูจุดที่เป็นเตียงนอนกับห้องน้ำด้วย
จุดที่เกิดเหตุพบว่าเตียงนอน

แล้วก็นำอาหารที่เป็นลักษณะเครื่องเส้นไหว้วิญญาณ

ในบ้านยังไปเจอกระดาษนะครับ
ที่คาดว่าเป็นของน้องข้าวหอมนะครับ
เขียนเอาไว้เกี่ยวกับความรัก
ที่มีให้กับแม่แล้วก็ยายมะลิ

ยายเลี้ยงมาแต่เด็กเลยเนี่ยนะครับ

ชื่อว่านางนิดหมั่นจิตนะครับ

เปิดเผยว่าเมื่อรู้ว่าตำรวจสามารถจับตัวผู้ต้องหาคือนายภูล่าได้
ตอนนี้ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ

จะเอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าพูดกันติดปากไว้ตลอดนะครับ

แค้นมากที่มาฆ่าปาดคอคนแก่

ทุกคนบอกว่าคุณยายมะลิเป็นคนดี

เธอยังบอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะ

ได้ยินเสียงทุบแผ่นสแตนเลสในบ้าน

ซึ่งนี่คือสิ่งที่
ยายมะลิทำทุกวัน

ยังได้ยินเสียงหมาเห่าแถวทางเดิน
ที่จะไปบ้านน้องจิลเพราะน้องจิลเขาอยู่อีกหลังนึง ค่ะ

นึกว่านึกว่าผู้ร้ายมาแล้ว

ป้าก็จะรองเท้าฟาดหัวมันนั่นแหละ
อืม บอกมึงทำยายทำไมเนี่ย

มันก็เหงาแล้วมันหมดแล้วอะ

เวลามีอะไรก็จะมานั่งบ้านป้าแร่
เมื่อเช้าก็เย็นเพราะป้าเนี่ยมาประจำ
มานั่งคุยกับแกมีอะไรก็คุยกัน

แล้วก็เอาบ้านใครบ้านมันไปอย่างนี้

เขาทำไมเป็นนรกมาเกิดเหรอ

ลูกเมียก็มีเพื่อนบ้านที่ดีทั้งนั้น
เขาไอ้ยาบ้าเสพเม็ดนึงไม่อยากเชื่อนะ
เชื่อว่า คุณพี่เชื่อว่าอะไรครับ มัน

เออมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะ

แล้วแถวนี้ไม่มีเรื่องแบบนี้
ก็ทุกคนต้องตีอะ เราไม่กลัวว่าเราจะทำผิด กฎหมายเหรอแบบ อะไร ไม่ไม่ผิดเรามันก็คือบอกไม่รู้อะอืมก็โมโหอะเออโมโหโกรธอย่างเงี้ยทุกคนก็
เป็นไปได้จริงไหมถ้าเป็นญาติเขาอะทุกถ้าเป็นญาติของคุณคุณจะทำไหมเมื่อคืนนี้ป้าแ
ก็ลงมาทำงานของแก อืมตอนประมาณตีหนึ่ง
เราก็บอกว่าพี่ป้าแร่แกลงมาจากบ้านแล้ว

หมามันเห่าแล้วเด็กเด็กผู้หญิงอายุสิบสองที่ตายนะ
ป้าไปได้ยินเสียงหมามันเห่าตรงนู้นมันไปหายายมันไง
เราก็บอกเฮ้ยเขาไปหายายเขาแล้ว
สักพักหนึ่งหมามันก็เห่าไล่กลับมาทางนี้

ส่วนทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกสุธิโรธ
ภูมิกับการสพพระประแดงบอกว่า
ตำรวจก็ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ
ว่าจะพาผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อไหร่นะครับ
ส่วนเรื่องที่ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ต้องให้นายภูล่าผู้ต้องหามากราบขอเข้ามาศพ

เรื่องนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้
เพราะว่าการจะพาผู้ต้องหามากราบขอเข้ามาศพผู้เสียชีวิตเนี่ย
มันก็ต้องดูองค์ประกอบเรื่องความปลอดภัยด้วย
ถ้ามีความชุลมุนวุ่นวาย จากการรุมประชาธรรมกันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย

อันนี้ในมุมนี้ก็ต้องเข้าใจการทำงานของตำรวจด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะลองพูดลองคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วก็จุดที่นำสร้อยคอทองคำไปขายที่ยะโสธรด้วย
แล้วเดี๋ยวก็จะส่งมอบตัวมาให้สพพระประแดงในการสอบสวนดำเนินคดีกันต่อ
ตอนนี้แจ้งไว้แล้วหกข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาชิงทรัพย์ผู้อื่นโดยทำให้เสียชีวิต
ทรัพย์ผู้อื่นจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนทารุณกรรมสัตว์
แล้วก็ข้อหาอยู่ในรัชอาณาจักรโดยใบอนุญาตสิ้นสุด
คือความจริงเมียบอกก็ไม่ได้ขาดเงินนะเพิ่งไปเบิกเงินเท่าแก่มาสามพัน
ใช่แต่ว่าทะเลาะกับเมียเบิกมาสามพันให้เมียแค่สองพันก็เลยทะเลาะกัน
แต่ตัวเองบอกว่าอยากได้เงินไปซื้อยาบ้าเสพอีกก็เลยเข้าบ้านคุณยายเลย
ทั้งที่ตัวเองก็มีลูกอายุสองเดือนเองเนี่ยค่ะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ